ประเด็นทางการเมืองกันก่อนนะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เมื่อวานนี้มีสองเรื่องที่ชี้แจงไปแล้ว
คดีผัวพันยาเสพติดในขณะที่ดำเนินธุรกิจอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย
แล้วก็เรื่องกล่าวหาว่าพักเล็กเขาเป็นลิงรอกินกล้วย
ถามว่าพอไหมโชคชะตาตอบว่าไม่พอนะคะยังมาอีกยังมาอีกเหรอคะ
เรื่องล่าสุดเป็นเรื่องของการปลอมวุฒิการศึกษา
โดยระบุว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ที่ก่อนหน้านี้ระบุว่าจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้
สหรัฐอเมริกาเขาระบุว่ามันเป็นวุฒิการศึกษาปลอม
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัฐจบการศึกษา
อยู่คนละโยชน์อยู่คนละทวีปเลย
วุฒิการศึกษาที่ได้มาจากสหรัฐอเมริกามันไม่เป็นความจริง
และนี่คือโพสต์อีกหนึ่งโพสต์ที่ตามมานะคะเกี่ยวเนื่องจากสถานที่ที่ศึกษา

เป็นห้องแถวสองชั้นเขาระบุเขาบอกเขาไปตามที่มันปักหมุดเลยนะ
ไปเจอมันเป็นแบบนี้ค่ะเป็นตึกสองชั้นนะคะ
เขาบอกเขาอยู่ที่นี่เดี๋ยวผมมีเวลาว่าง
อันนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเกี่ยวกับวุฒิการศึกษานะคะ
ของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาได้รับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะ
มีการชี้แจงเพิ่มเติมออกมาด้วยเนี่ยนะคะบอกว่า

แล้วเดี๋ยวเขาจะฟ้องด้วยฟ้องทางเพจเพิ่มเติมมาด้วยว่า
ไปกล่าวหาเขาว่าเขาปลอมเอกสารให้ทางร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
นี่คือการชี้แจงเพิ่มเติมออกมานะคะจากคดีที่เกี่ยวข้องนะคะกับการศึกษา

คำว่าระบุนี่ขอเปลี่ยนเป็นคำว่าขยี้ดีกว่านะคะ
ขยี้กรณีที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
เคยถูกให้ออกจากราชการสองครั้งสองครั้งมีครั้งไหนบ้าง
ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ร้อยเอกธรรมนัสถูกปลดจากตำแหน่งรองผู้บังคับผู้บัญช
ขออภัยนะคะรองผู้บังคับหมวดกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์
ไปเป็นทหารกองหนุนแบบไม่มีเบี้ยหวัดด้วยเพราะอะไร
เพราะไปขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาอันนั้นเป็นครั้งแรก
หลังจากนั้นผ่านไปปีเดียวค่ะปีสามห้าขอกลับเข้ารับราชการอีก
แต่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นทหารเรือ
ผ่านไปปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากประกาศถอดยศนะคะ
ถูกถอดยศในครั้งนั้นค่ะ
เนื่องจากหนีราชการเพราะไปดำเนินธุรกิจที่ประเทศออสเตรเลีย
นี่คือประวัติทั้งหมดเกี่ยวกับการถูกออกจากราชการสองครั้ง
ของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันสั้น
บอกว่าเรื่องนี้ผมได้รับการคืนยศกลับมาแล้ว
ชี้แจงไปแล้วหลายครั้งยังพูดกันอีกเหรอ

ชื่อมหาวิทยาลัยคารามัสหรือเปล่าคะท่านคะ
California University ใช่ไหม ใช่ครับของอเมริกาไม่ใช่
แสดงว่าที่เขาออกมาเนี่ยคือข้อมูลมั่วใช่ไหมคะ มั่ว
ครับแล้วไปเปลี่ยนใบปริญญาผม
ไปเปลี่ยน wording นั้นนะเดี๋ยวจะโดนมหาลัยเขาฟ้องอยู่ตอนนี้

มีการโจมตีจาก บี บี ซี ว่าเราเนี่ยเคยถูกให้ออกจากราชการตอนนั้น มีเคยให้ออกจากราชการไหม
ก็หนังสือตัวนั้นไงครับตอนเป็นร้อยโทไง
และผมใช้ พระราชบัญญัติล้างมณฑินนะครับ
คือพูดไม่รู้กี่รอบไม่เข้าใจกันนะครับ
ท่านก็แก่ไม่รู้เรื่อง
สรุปร้อยเอกธรรมนัฐชี้แจงมาเบื้องต้นนะคะ
คือปฏิเสธทุกข้อแหละไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดที่ออสเตรเลีย
กล่าวหาพักเล็กการปลอมวุฒิการศึกษา
ถอดยศราชการอะไรต่างคือปฏิเสธหมด

และเดี๋ยวจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอีกครั้ง

เรื่องนี้จะต้องไปถามคนที่เมื่อวานนี้นะคะ
บอกว่าเป็นคนที่ส่งเรื่องให้กับสื่อออสเตรเลีย
ได้ขยายความได้ขยายประเด็นเพิ่มเติม
เกี่ยวกับร้อยเอกธรรมนัฐที่ไปผัวพันกับยาเสพติด

ก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทย

เกี่ยวกับเรื่องของการที่ร้อยเอกธรรมนัฐเคย
เคยให้ถูกออกจากราชการ

ซึ่งมีนายชวนหลีกภัยเป็นผู้ลงนาม
รับสนองพระบรมราชองค์การในครั้งนั้น
แล้วเรื่องเอกสารปลอมล่ะคะจริงหรือเปล่า

เดี๋ยวฝ่ายค้านจะทำหน้าที่พิสูจน์เรื่องนี้เอง
แต่เรื่องนี้ที่ทำขึ้นทั้งหมด
ต้องการจะให้รัฐบาลรับผิดชอบ
เพราะก่อนที่คุณจะให้ใครมาเป็นรัฐมนตรี
มาเป็นคณะรัฐมนตรีคุณจะต้องตรวจสอบประวัติ
แล้วถามว่าร้อยเอกธรรมนัสจะรับผิดชอบอย่างไรก็บอกว่าเขาก็จะต้องรับ
ผิดชอบตัวเองนั่นแหละนะคะ อันนี้เป็นคำพูดทั้งหมดของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะ ค่ะ ทีนี้เรื่องของการชี้แจงของร้อยเอกธรรมนัสในสภา
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
ได้ฟังแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลนะ
และการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีก็ตรวจหมดแล้วค่ะ

และจากนั้นนะคะก็ยังตอบอย่างมีอารมณ์ด้วยว่า
ไม่ใช่เรื่องของนายกที่จะต้องลงไปตรวจสอบเองทั้งหมดนะอ่า
ถามท่านท่านก็เริ่มจะมีอารมณ์เหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีหน่อยค่ะ
ผมไม่ใช่เรื่องนายกจะต้องเป็นคนตรวจสอบเองนะ
เข้าใจเปล่ามันมีกลไกกระบวนการตรวจสอบอยู่

ก็ต้องอ่านตามที่เขาสรุปรายงานขึ้นมา

นายกไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะมันก็ทำทุกงานนั่นแหละ
ก็ผมเป็นคนคัดคนคัดคนก็ใช่

มีการ ตัดสิน คดี ที่น ปช ค่ะ ตรวจสอบเองนะเข้าใจเปล่า
ไปบุกการประชุมผู้นำอาเซียนที่พัทยา

ทำให้กลุ่มแกนนำนปชหลายคนจะต้องติดคุก
แล้วคดีนี้ผลการตัดสินออกมาคือไม่รอลงอาญาด้วยนะคะ
หนึ่งในแก่นำนปชที่ปฏิบัติการในวันนั้น
คือพันธุ์ตำรวจโทวัยพฤษอาพรรัฐ
แต่ว่าตอนนี้เป็นสสจังหวัดกำแพงเพชร

ซึ่งจากผลจะทำให้พ้นจากการเป็นสอสอ
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
จากเรื่องนี้เองค่ะนักข่าวไปถาม
ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ
ผลเอกประวิทย์ก็บอกว่าพักก็ยังไม่มีมตินะ
จะส่งใครไปแทนเพราะว่ามันจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ในพื้นที่
แต่น่าจะเป็นลูกชายของพันธุ์ตำรวจโทวัยพฤษนั่นแหละ
เพราะถือว่าเป็นฐานเสียงเดิมค่ะ